คุณผู้ชมครับพาดหัวด้านหลังเราพระ หลวงพี่กาโตะสึกแล้ว
เต้นคลิปเสียงเฉาก็เป็นดราม่าดูเดือดมาหลายวัน
ที่มีคลิปเสียงที่บอกว่าคล้ายกับหลวงพี่กาโตะพระนักเทศรูปนี้
ไปพูดคุยกับศรีกาคนหนึ่งมีความสัมพันธ์กันบนรถต่างนานา
พูดคุยถึงเรื่องของให้เงินเป็นการส่งเสียกันไปตอนแรกท่านก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่
ผู้หญิงเองก็บอกว่ากุเรื่องขึ้นมาจากการที่ป่วยไบโพล่า
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อคืนนี้สามทุ่มกว่าก็ไปกราบ
ในการขอลาศิกขาจากการเป็นพระเป็นที่เรียบร้อย
บอกว่าต้องการที่จะยุติปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดตอนสามทุ่มครึ่งกว่า
ไปดูภาพตอนนั้นครับ บวชเพราะโยมแม่ แล้วก็หวังพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ให้กับโยมแม่
เมื่อมันมีอุปสรรค อาตมานี่เป็นเพียง พระนวกะ จึงอ่อนในพระธรรมวินัยมาก เพื่อที่จะลบ อุปสรรคนี้ จึง ตัดสินใจยุติ ในการ ดำรง เพศบรรพชิต
ก็เลยจึงขอโอกาส ขอขมาพระอาจารย์ทุกรูป
แล้วก็ ทำการลาสิกขาณวันนี้

ติมัง ธาเรถะ

จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นคฤหัสถ์ ก้มก็ไป ดึง ได้กราบกันแล้วก็ไปเปลี่ยนจีวรเป็น พระก็มากล่าวขออีกครั้ง ก่อนที่เราจะได้
เห็นคลิปนี้ตอนสามทุ่มครึ่งกว่าเนี่ย
จริงแล้ว คนก็ตามหาพระกาโตะอยู่ว่าหายไป
จากวัดไม่รู้หายไปเลยนะหายไปเลยติดต่อไม่ได้
แล้วก็ปรากฏมาเป็นคลิปนี้นะฮะเพราะว่าใน
ซบุ๊คเขาก็มีการโพสต์เอาไว้ด้วยนะฮะจริงแล้ว

จันแก้วเป็นพระนักเทศชื่อดังที่วัด
การโพสต์ในเฟซบุ๊คว่าวันนี้ก็หมายถึงเมื่อวานสามสิบเมษายน
เวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที
เจ้าคณะภาคสิบหกพระราชวิสุทธิกวี
เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชพระครูสิริธรรมาภิรัตน์
เจ้าคณะอำเภอชวางพระครูอัครธรรมโกวิท
พระอุปชาข้าพเจ้าขอลาศิกขาเพื่อยุติอุปสรรคต่างๆ
นุโมทนาบุญด้วยพี่แม่น้องแฟนคลับทุกท่าน
ก่อนที่จะเปล่งวาจาแล้วก็มีคลิปการกราบลาศิกขา
แล้วก็มีการลงนามทำบันทึกถ้อยคำให้
แสดงถึงเจตนาว่าเป็นการลาศิกขาโดยสมัครใจ
ไม่ได้มีใครบีบบังคับนะฮะหลังจากลาศิกขาเสร็จ
ก็กลายเป็นอดีตพระกาโตะก็กลายเป็นนายพงศกรไปแล้ว
ก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นคาราวาสเป็นเสื้อโปโลสีเขียว
กางเกงขายาวแบบนี้แล้วก็ไปกราบนะฮะสมทานศีลอีกครั้ง
ก่อนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอชวาง
การลาศิกขาหรือว่าการศึกครั้งนี้เนี่ย
ก็ส่งผลให้การดำเนินการทางวินัยสงฆ์ยุติไป

โดยหลังจากนี้ถ้ามีการแจ้งความในกรณีใด
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
สำหรับกฎหมายในข้อของประชาชนทั่วไป
ไม่ได้มีการดำเนินการทางวินัยในในฝากฝั่งของพระสงฆ

ทีนี้เนี่ยเมื่อวานสิ่งที่หลังจากที่อดีต

เขาก็ใช้หัวข้อในการไลฟ์แบบนี้ว่า
พระคำคมกับศรีกาขี้น้อยใจ
ก็มีคนชื่นชอบชื่นชมจนมีชื่อเสียงแต่เป็นพระอย่าทำพระพุทธศาสนาแปดเปื้อน
ถ้าอยากนะก็ศึกออกมาจะมีเมียกี่คนก็ได้แล้วอย่าไปแย่งของของใครเขา
เอาฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
หน้าตาดีหน่อย ดังเลย แม่ยกเยอะ บวชแค่สองปีเอง
ยังไม่ทันจบอะไรเลย ยังไม่ทันเรียนอะไรเลยนักธรรมเอกยังไม่จบเลย
เรียนอะไรก็ไม่ได้เลย ถ้ารู้ว่าตัวเองผิดสึกเลยครับ
ไม่ใช่เรื่องเสียหายเลยอยากมีเมียกี่คนก็ได้
เอาถ้าไม่ได้ไปแย่งชิงของใครมาไม่ผิดนะเอาจริง
มีเมียเยอะไม่ใช่ว่าผิดศีลนะครับไม่ไม่ผิดกาเมสุมิจฉาจารนะ
คุณจะผิดสินข้อสี่ต่อเมื่อคุณไปแย่งชิงของคนอื่นมา
สึกแล้วอยากจะมีความรักกับใคร
ศึกแล้วอยากจะมีความรักกับใครอยากจะชอบผู้หญิงชอบผู้ชาย
ก็จัดไปสิครับ ผมย้ำอีกรอบนึงว่าเราเสื่อมได้แต่ศาสนาเสื่อมไม่ได้
เป็นว่าเรื่องนี้มีหลายคนที่ที่ติดตามอยู่ ว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะคือล่าสุดเมื่อวานนี้หลังจากที่ลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็มีความเห็นออกมาจากนักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนาอาจารย์จตุรงค์จงอาสาเนี่ยมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้ท่านบอกว่าศึกแล้วใช่ว่าจะจบโอนจริงไหมเงินที่โอนเงินใครเครับ งินส่วนตัวหรือเงินอะไร
อยากให้คณะกรรมการสอบสวนตรวจสอบตรงนี้ด้วยจ้า

แล้วผู้หญิงคนนั้นจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป
เพราะว่าตอนนี้ในทวิตเตอร์เองก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาออกมาบอกว่า
เขาเจอพระนักเทศชื่อดังแย่งคู่มั่นเขาไป
แล้วเขาก็พาดพิงหมายถึงว่าพระกาโตะนี่แหละ

รอการตรวจสอบว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ

ก็คือเรื่องของเงินกับเรื่องของชู้สาวนั่นเองค่ะ